มาดูถึงเรื่องของสสพี่เต้กันอีกหน่อยค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าวันนี้ภารกิจคือตามล่ากล้องวงจรปิด
รวมถึงวันนี้สสพี่เต้นะ
ไปยื่นจดหมายเปิดผนึกถึงนายกรัฐมนตรี

ขออายัดศพคุณตังโมให้ชนะสูตรอีกรอบนึง
แล้วสสพี่เต้บอกว่าคดีนี้มันเป็นคดีอาญา

นี่ค่ะภารกิจอีกหนึ่งภารกิจของสสพี่เต้

ไม่แต่ท่ามกลางการที่จัดพิธีไว้อะไร
แล้วก็ชาปนกิจวันที่สิบสี่นี้แล้วนะ

นี่ไงถึงรีบไปยื่นหนังสือเลย
ใช่เป็นจดหมายเปิดผนึกถึงนายกรัฐมนตรีนะคะ

เรียนพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ครั้งให้สิ้นสงสัยแล้วก็บอกด้วยค่ะบอกว่าคดีนี้เป็นอาญาแผ่นดิน
ความไม่ได้ผู้เสียหายเนี่ยไม่ใช่บุพการีหรือญาติ

ยังมีพี่น้องประชาชนที่เป็นผู้เสียหายด้วยเช่นกัน
แล้วดูจากสภาพศพเนี่ยมีสิ่งที่น่าสงสัย
ว่าจะเป็นการเสียชีวิตโดยผิดธรรมชาติก่อนจะจมน้ำ
คดีนี้สังคมในปัจจุบันนี้ยังมีข้อกังขาหลายด้าน
ซึ่งถ้าเกิดว่าสตชเร่งรีบปิดสำนวนในการทำคดีแต่ฝ่ายเดียว

เกรงว่าประชาชนจะเสื่อมศรัทธาในกระบวนการสืบสวนสอบสวน

ซึ่งนายกกำกับอยู่จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณา ครับ

แล้วเมื่อสักประมาณชั่วโมงที่แล้วเนี่ยนะ
สสพี่เต้เนี่ยโพสต์ข้อความ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูดิฉันต้องบอกก่อนเลยนะ
ดิฉันอ่านตามโพสต์ของพี่เต้
ปปจึงสั่งคนสนิทมาคุมคดี
ตำรวจนนทบุรีอึดอัดนะครับ

คือเดาง่ายนะตัวย่อเดาง่ายเลย
ใช่ค่ะนี่คือเป็นสิ่งที่พี่เต้โพสต์เมื่อกี้เนี่ยนะคะ
ทีนี้มาดูทางด้านนายนิติธรล้ำเหลือ

ซึ่งเป็นประธานกลุ่มประชาชนคนไทยเนี่ยนะคะ
ก็มีการยื่นข้อเรียกร้อง ห้า ข้อ
ถึงทางผบตรพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขนะคะ

หนึ่งเลยก็คือจะให้เปลี่ยนคณะพนักงานสอบสวนคดีของคุณตังโม

สามก็จะต้องมีการชนะสูตรพลิกศพซ้ำอย่างละเอียด

สี่ ให้อายัดพยานหลักฐานทั้งหมด
เพื่อส่งมอบต่อพนักงานสอบสวนชุดใหม่
แล้วก็ห้าไม่ควรรีบสรุปสำนวนคดี
กว่าจะดำเนินการตามข้อหนึ่งถึงข้อสี่เสร็จเรียบร้อย

ก็คือการทำหน้าที่ของทางกระบวนการยุติธรรม
การสืบสวนสอบสวนชนะสูตรพลิกศพ
เพราะว่ามันไม่มีคำตอบที่สมเหตุสมผล
ดังนั้นเมื่อกระบวนการยุติธรรมมีปัญหา
มีความพยายามจะเร่งสรุปสำนวน

รวมถึงการชนะสูตรศพที่คุณไทย
คุณไทยเจอร่างของคุณตังโมเป็นคนแรกเนี่ย
อันนี้ถือว่าคุณไทยเป็นพยานปากสำคัญเลยนะ
ว่ารอยบาดแผลทำไมไม่ตรงกับคำให้การของพยาน
ดังนั้นการชนะสูตรมันมีความน่าสงสัย

ผมเนี่ยไม่ได้มีหลักฐานใหม่มามอบให้ตำรวจเหมือนคนอื่นนะ

ถ้าเกิดว่าทำให้คุณแม่ไม่สบายใจไม่พอใจขอโทษเลย
แต่ว่าแตงโมเป็นทั้งลูกสาวที่เคยร่วมอุดมการเดียวกัน
เคยต่อสู้มาด้วยกันแล้วก็กลายเป็นผู้เสียหาย
ดังนั้นคุณนิติธรบอกว่าผมในฐานะพ่อ

แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะไปยื่นหนังสือเหมือนกันค่ะ

ให้ตรวจสอบขบวนการยุติธรรมในคดีนะคะ